ร้อนแรงในโลกโซเชียลเขามีการแชร์คลิปกันนะครับ
ว่าคุณตาท่านหนึ่งขับรถกระบะมา
แล้วก็ถูกคนขับรถเบนท์คันสีดำขับมาปาดหน้า
ปาดแบบนี้เลยจากนั้นคนขับรถเบนท์พยายามลงจากรถมา
แล้วเข้าไปหาเรื่องคุณตาไปตบคุณตาเขาให้
แล้วก็พยายามที่จะลากคุณตาลงมาเพื่ออะไร
เพื่อให้ไปกราบขอโทษแม่ของเขาที่นั่งอยู่บนรถเบนท์

แล้วก็อ้างว่าคุณตาไปขับรถปาดหน้า
จนทำให้รถเขาต้องเบรกหัวทิ่ม
แล้วก็ผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บหัวฟาดกับคอนโซน่าเนี่ยนะฮะ
จังหวะที่บังคับให้คุณตาไปกราบแม่นะ
แล้วแบบคุกเข่าลงเลยนะกราบแทบตักเลยค่ะ
คือคุณตาก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะไม่อยากให้เรื่องมันร้ายแรงมากยิ่งขึ้น
ตอนนั้นถึงแม้คุณตาเองก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน แต่ก็ต้องทนที่จะทำนะฮะเพราะไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย แล้วก็คนขับรถเบนซ์ซึ่งหนุ่มกว่าเนี่ยก็พูดกับคุณตาบอกว่านี่เห็นเป็นคนแก่นะเนี่ยถ้าเป็นวัย
ฆ่าให้ตายเลยกลายเป็นประเด็นออกมาว่ามีการแชร์ออกมาในโลกโซเชียล
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ทีมข่าวของเราก็แน่นอนต้องลงพื้นที่ที่อำเภอหนองสองห้อง
จังหวัดขอนแก่น ไปพบกับคุณตามนตรีสาคุณ
คุณตาน้อยอายุหกสิบเก้าปีก็อยู่ที่บ้านพักในบ้านสำโคง
ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น คุณตาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตาเองขับรถเพื่อจะไปต่อทะเบียนรถในอำเภอ
เมื่อมาถึงทางเข้าหน้าร้านคือร้านบุญทวีเนี่ย
เขาเป็นร้านที่รับทำการต่อพรบรถยนต์
คุณตาบอกพอมาถึงทางเข้าหน้าร้านก็ชะลอรถปกติ
เพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าร้านทีนี้ครับปรากฏว่า
กำลังจะเลี้ยวเข้าร้านและพนักงานก็กำลังจะเดินมาต้อนรับ
เพราะเห็นรถของคุณตามาแล้วจังหวะนั้นเอง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปแล้วครับรถเบ้นสีดำ
คุณตาบอกจำทะเบียนไม่ได้แต่มีผู้ชายรูปร่างสูง
เป็นคนขับรถเบนท์ขับปาดหน้าคุณตา
จากนั้นนะครับก็ลงจากรถมาเปิดประตูรถคุณตา
ไม่ใช่เปิดประตูคุณตาก็เปิดกระจกนะฮะ
ผู้ชายคนนี้มันยื่นมือเข้ามาตบหน้าคุณตาไปที่ขมับซ้ายหนึ่งครั้ง
แล้วก็บอกว่าคุณตา ขับรถปาดหน้า
คุณตาก็ งงแต่ก็ยอมยกมือขอโทษ งงสิ
แม้คุณตาจะคิดว่าตาเองก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ไปปาดหน้าใคร
ยกมือขอโทษเพราะอยากจะให้เรื่องมันจบลง
แต่ทีนี้ครับเรื่องมันไม่จบไงคุณ
เรื่องมันไม่จบนะฮะเพราะว่า ผู้ชายคนนี้
บอกให้ตาลงจากรถไปกราบขอโทษแม่ของเขาที่นั่งอยู่ในรถเบนท์
ถามว่าคุณตาต้องทำตามไหมคุณ ทำ ตาม ตามตาม สิคะคุณตาก็กลัว
ตอนนั้นเอาจริงนะคุณตาก็อายุรุ่นราวคาวพ่อ
ของคนขับรถเบนท์แต่เนี่ยโดนขู่โดนบังคับแบบนี้
แล้วเขาก็มาเปิดประตูรถที่ฝั่งคนนั่งเนี่ยค่ะให้คุณตาแบบคุกเข่าลงไปกับพื้น
แล้วก้มกราบแม่เขาที่อยู่ในรถนะคะ ใช่นะครับแล้วคุณตาเขาบอกว่า
ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกไอ้ผู้ชายเจ้าของรถเบนท์คันนี้
มันมีอาวุธอะไรหรือเปล่าแล้วจะทำร้ายคุณตาหรือเปล่า
ตาก็เลยเดินไปที่รถเบนท์เข้าไปกราบขอโทษแม่ของผู้ชายคนนี้
แล้วก็ตาก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ซึ่งแม่ของผู้ชายคนนี้ก็ตอบบอกว่าเจ็บที่หน้าผากนิดหน่อย
คุณตาก็ขอโทษแล้วก็เดินออกจากรถไปนะฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราว
คุณตาบอกโอ้โหคนตรงนั้นเนี่ยเขาก็เห็นเหตุการณ์นะเนี่ย
คนที่ร้านที่รับต่อพรบเห็นเหตุการณ์
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือเพราะเกรงว่าจะถูกทำร้ายเหมือนกันนะครับ
คุณตาบอกว่าช่วงที่ถูกไอ้ผู้ชายคนนี้ต่อว่าและชกเข้าที่ขมับซ้ายนะครับ
คุณตาบอกตาไม่ตอบโต้ไม่เถียงปล่อยเขาว่าเราฝ่ายเดียว
เพราะคิดว่าไฟมันลุกใช้น้ำเย็นราดมันก็จะดับเองจึงไม่ตอบโต้นะครับ
แล้วก็พอไอ้ผู้ชายคนนี้มันไปเหตุการณ์มันสงบลง
คุณตาทำอะไรต่อรู้ไหมก็ต้องมาทำธุระต่อ
คือต่อพรบรถยนต์ให้เรียบร้อยซะจากนั้นถึงไปแจ้งความ
คุณตาไปหาหมอด้วยคุณตาบอกว่ากรามฝั่งซ้ายยังเคี้ยวข้าวไม่ได้ปวดอยู่
มันปวดลามไงลามมาจากตรงขมับมาที่กรามฝั่งซ้ายหมดเลยนะ
แต่คุณตาเนี่ยเขาใจเย็นตอนนั้นแต่คุณตาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะว่าคุณตาขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านตรงนี้เอาไปเป็นหลักฐาน
แจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ทราบแล้ว
ว่าเจ้าของรถเบนท์ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เป็นหน้าที่ของตำรวจ
สพนสองห้องต่อ ใช่เพราะว่าจริงจริงตอนแรกเนี่ย
ภาพที่ออกมามันเป็นภาพเบลอคุณจำได้ไหมภาพเบลอภาพแตกเห็นไม่ชัด
ทะเบียนรถก็ไม่ชัด แต่เนี่ยทีมข่าวของเราได้ภาพมาที่วงสีแดงๆเนี่ยค่ะ รถก็ไม่ชัด
อันนี้เป็นภาพที่ความละเอียดสูงกว่าตอนแรกนะ แล้วที่วงนี่คือคนขับรถเบนซ์ ครับ
เห็นไหมคะว่ารูปร่างเขาสูงใหญ่คุณผู้ชมใส่แว่นเนี่ยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยนะคะก็สามารถแจ้งรายละเอียดกับทางสภ.หนองสองห้องได้
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งดิฉันจะให้เบอร์แต่ต้องบอกก่อนว่าเอาจริงลูกหลานของคุณตา
เขาเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่เขาไม่พอใจนะ เขารับไม่ได้
เออเขาบอกว่าอ้าวฝั่งคนขับรถเบนท์ไม่พอใจให้คุณตาไปกราบแม่เขา
แล้วเนี่ยฝั่งลูกหลานคุณตาก็ไม่พอใจเหมือนกันดังนั้นเขาก็จะดำเนินคดี
แล้วลูกหลานคุณตานี่มีคนเป็นทนายด้วยไงคุณใช่ฮะ
เมื่อเช้านี้ช่วงสายๆค่ะก็คุณตาเนี่ยก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.หนองสองห้อง
ก็ให้ปากคำคราวนี้เนี่ยมีลูกหลานมาด้วยแล้วก็มีทนายความนะคะ
ซึ่งพอให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเสร็จเนี่ยคุณตาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ
คุณตาบอกแบบนี้บอกว่าตาไม่ได้ตัดหน้ารถเบนท์ไม่ได้ตัดหน้ารถคันไหนเลย
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตาก็จะให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนขับรถเบนท์ให้ถึงที่สุด
คือทำพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีเลยส่วนคนทางด้านขวามือค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นลูกหลานของคุณตานี่แหละแล้วเป็นทนายความ
ซึ่งทางทนายความเนี่ยนะคะเขาก็บอกบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
มีการไปเอาหลักฐานทั้งหมดแล้วมาให้ตำรวจแล้วอยากให้ตำรวจเนี่ยไปตามหาตัวคนขับเบนซ์ให้ได้
ทีนี้ทนายเขาก็บอกว่าเรื่องการจะขอโทษการจะให้อภัยอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องทีหลัง
แต่เรื่องที่ต้องจัดการก่อนเนี่ยครอบครัวของคุณตาเนี่ย
ก็อยากดำเนินคดีกับชายคนขับรถเบนส์ที่ทำร้ายคุณตา เอออันนี้คือฝากฝั่งคุณตาแล้วก็ทนายนะคะ
ส่วนทางด้านรองผู้กำกับการสืบสวนสพหนองสองห้องเนี่ยนะคะพันตำรวจโทปรีชาอุ่นคำเนี่ยก็บอก
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็พูดบอกว่าเอ๊ะดูแล้วเนี่ย
ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่คำถามก็คือเอาสรุปใช่หรือเปล่า
ทะเบียนรถไปดูด้วยไม่ตรงกับคันที่ก่อเหตุคันนี้
แล้วที่สำคัญค่ะคนที่ก่อเหตุที่ปรากฏตามคลิป
อันนี้ต้องชี้แจงนะตำรวจเขาบอกไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ
เพราะว่าตอนแรกมันก็มีข่าวว่านี่เป็นตำรวจหรือเปล่ามาก่อเหตุแบบนี้
ทางฝากฝั่งคุณตาเขาก็กลัวแต่ว่าทางด้านรองผู้กำกับเนี่ย
เขายืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจเพราะถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงเนี่ย
น่าจะเป็นนักธุรกิจที่เดินทางผ่านมายังอำเภอหนองสองห้อง
เพราะว่าเส้นทางจากอำเภอพลมาที่หนองสองห้องเนี่ย
มันสามารถเดินทางต่อได้นะคะจากขอนแก่นไปบุรีรำได้
ทีนี้ทางผู้กำกับรองผู้กำกับเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าฝากบอกประชาชนที่พบเบาะแสของคนร้ายคันนี้
แจ้งมาได้เลยนะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ค่ะคุณผู้ชม
เบอร์ของรองผู้กำกับเลย ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง
ซี สองสองศูนย์ คันนี้เห็นตัวเองจากข่าวแล้ว
อยากที่จะพบพนักงานสอบสวนสพนสองห้องเนี่ย
มาได้ทุกวันเลยนะคะ อืมก็นี่แหละเดี๋ยวช่วงสายวันนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังกันไปหาเบาะแสต่างเพิ่มเติม
ตอนนี้ได้หลักฐานเรื่องของทะเบียนรถแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของรถ
จะได้เรียกตัวมาสืบสวนสอบสวนต่อไปนะคะ ไม่ยากแล้วนะฮะ
แล้วก็คนในโลกโซเชียลบอกเดี๋ยวนี้ทำไมคนหัวร้อน
คนกลางเยอะจังเลยต้องเอาคุณตาเป็นตัวอย่างนะ
เสียศักดิ์ศรีใช้น้ำเย็นลูบเข้าไว้ก่อน
ค่อยมาสู้กันทางคดี ไม่งั้นเหตุการณ์ไม่จบนะคุณวันนั้น
ใช่ฮะเดี๋ยวมันอาจจะร้ายแรงกว่าเดิมนะครับ